เอางี้ถ้าแจกชื่อเพลงขึ้นมาหนูร้องได้ไหม

ร้องได้ให้ล้าน

เรียกพี่ได้ไหม
และพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล
ความรักฉันเหมือนกับฝน
ทำดีสักกี่คนก็เหมือนฝนตกในทะเล
ถอนตัวตอนนี้ยังทันไอ้น้อง

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัด
รุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมา
สู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขัน

รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การต่อสู้เพื่อบ้านเกิดผ่านไปสามยก

ทางทีมลูกครึ่งอีสานใต้

งัดเพลงไหนมาสู้ก็กวาดคะแนนไปเรียบ

ต้องมาติดตามกันครับ
สวัสดีครับ

ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ตอนนี้นะฮะฝ่ายที่นำอยู่นะครับ

ลูกครึ่งอีสานใต้ครับมีคะแนนสะสมนำอยู่ที่สามคะแนน
ส่วนอีกหนึ่งทีมครับตอนนี้ตามมาครับ
ตามมาก็จะเรียกว่าติดก็คงจะประมาณนั้นนะฮะ
แนวแถวจริงมีคะแนนอยู่ที่ศูนย์คะแนน
แต่ยังมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้ายังมีความซ่ารอคุณผู้ชมอยู่นะครับ
ตอนนี้คณะกรรมการสามซ่ารออยู่แล้วครับ
พี่หอยพี่โตและพี่ตั๊กครับสวัสดีครับ
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ
ดูการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับหน้าตาสีสันเติมเสริมแต่งกันมา
แบบว่าพร้อมที่จะเปิดศึกกันเลยทีเดียวเชียว
พี่แซคครับในยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกลูกทุ่งเพลงรักสองอารมณ์ครับผม

เอาล่ะเพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนเปิดศึกในยุคนี้ครับ

น้องน้ำเพชรนั่นเอง แล้วก็ใครครับ น้องน้ำเพชรครับ

น้องเพลงจะเจอกับน้องน้ำเพชรนะครับ

เชิญประจำที่ห้องเด็กซ่าครับ ไปเลยครับ รอบที่หนึ่งยกที่สี่เริ่ม
สองคนนี้นะครับนอกจากจะมีฝีไม้ลายมือ
ในการร้องเพลงแล้วเนี่ยเรื่องบทเพลงเขาชอบ
แล้วเขาก็มีศิลปินต้นแบบ
ศิลปินไอดอลที่เขาชอบมาตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันนี้

ครับ หนูชอบใครเป็นพิเศษลูก พี่แซคครับ ไม่
แต่พอพี่เขาอยู่รายการนี้แล้วก็ชอบเขาหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่า
เขายืนตรงนี้ใช่ไหมน้ำเพชรเนาะ สมมติสมมติว่าพี่แซคไม่อยู่ตรงนี้ครับ
น้ำเพชรชอบใครครับ ก็ชอบพี่เสกครับ
ชอบตรงไหนของพี่แซคลูก
ร้องเพลงเพราะแล้วก็ตลกครับ โอ้ร้องเพลงเพราะ
เอางี้ถ้าแจกชื่อเพลงขึ้นมาหนูร้องได้ไหม ร้องได้เหรอ

บอกตรงเลยว่าทุกคนรู้จักแต่เพลงคำแพงเพลงเดียวจริงๆครับผม ไม่แน่ อะรถ

น้องบ่าวสิเล่าให้ฟัง
รสมือแม่คอยนี่แซ่บอีหลี
รสมือแม่คอยนี้
ไผได้กินก็ต้องกินเบิดจา มันมี

ว้าว ไปไปลูกไป ไม่

น้ำเพชรครับร้องไห้ได้ไหม

เปล่าพี่ถามน้องว่าเขาร้องไห้ได้ไหม

ร้องได้ให้ล้านสู้
ร้องไห้ได้ไหม โอ้ร้อง ร้องได้ให้ล้านลุงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรร้องได้ให้ ล้านร้องไห้ได้ไหม ฟังผิด โอ้ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน ร้องไห้ได้ไหม
เก็บอาการมาโดน เจ็บจนทนไม่ไหว
ขอร้องไห้ได้บ่ มาทอมาแท้แทนน้องหัวใจ
คือมองบ่เห็นทางไป ขอฮ้องไห้แน่เด้อ
คำแพ ไม่ใช่
เอามารวมกันได้เอาได้อะพี่โต ได้
เขาร้องเหมือนแจ็คนะ พี่ว่าเขาได้อิทธิพลจากแจ็คเยอะมากเลยครับ อืม นะ
เนียงเหมือน มีมีสำเนียงแบบให้ลูกอีสานด้วยนะครับขนาดเป็นคนใต้ครับ

ผมเจอเขาบ่อยแล้วผมชอบเพลงนี้มาก
โอ้ยเนาะ เออ ว่างครับ โสดครับ จีบได้ครับ แฟนผมบ่มี
ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่
ว่างครับ โสดครับ จีบได้ครับ ผมบ่มีคู่
อย่ากีดกันเฮานะหมู่ อย่าอิจฉาเฮานะหมู่โอ้ยเนาะ

ลูก รัชนกศรีโลพันธ์ค่ะ
ทำไมทำไมชอบพี่รัชนกคะ
คือหนูฟังเพลงของพี่มาตั้งแต่หนูเริ่มร้องเพลงได้อะค่ะ แล้วก็เสียงพี่เพราะค่ะ หนูชอบค่ะ
ทดสอบนี่เอาเพลงที่ป้าตั๊กชอบที่สุดเลยของรัชนกฝนตกในทะเล
ใจเธอเหมือนดังทะเล
ความรักฉันเหมือนกับฝน
ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล
โอ้ โอ้โห

เพลงนึงครับฝนตกที่หน้าต่างครับผม

จะไม่กลับหลัง
ถ้ายังไม่ได้ ดี โอ้โ ห
เอ่ยถ้อยคำนี้

นี่นี่ขนาดยังไม่แข่งยังไม่ได้แข่ง

ไม่เลไปไม่รู้ว่าข้างฝาหรือข้างขวาวะ

ไปทางขวาไปทางขวา เออไปทางฝาเลี้ยวฝา เออวันหลังยื่นเลย
ดีๆเดี๋ยวมองนึกว่าข้างขวา เขียนฝันไว้ข้างฝา เออ
หลังคาเรือนรูรั่ว
ข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่
ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบลือ

เพราะพี่บอกเลยว่าถอนตัวตอนนี้ยังทัน
โอ้โห

เอาล่ะนี่ ก็คือศิลปินในดวงใจนะคะ เอ
อย่างที่บอกว่าก็จะมีไอดอลนะครับ
แล้วก็ศิลปินคนโปรดของแต่ละคนนะครับ
นี่เขามีศิลปินในดวงใจอยู่ข้าง
แต่นี่ก็มีเหมือนกัน
ศิลปินในดวงใจของหนูก็คือ

ตอนนี้นะพี่อาจจะไม่ได้มาที่นี่
แต่พี่ส่งกำลังใจมาให้หนูด้วย

สวัสดีค่ะ รัชนกศรีโลพันธ์นะคะ

ที่น้องชื่นชมและก็ชื่นชอบในผลงานเพลง
และก็เป็นกำลังใจให้กับตัวพี่นกด้วยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ

ที่เลือกใช้ผลงานเพลงของพี่นกในการประกวดร้องเพลงค่ะ

พี่นกจะคอยเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจค่ะ

กำลังใจจากพี่รัชนกเป็นไงบ้างลูก

ที่พี่รัชนกนะคะได้ส่งกำลังใจมาให้หนูนะคะ เออนะลูกทำให้
เต็มที่นะ แม้
ขอบคุณพี่รัชนกมากนะครับ
ที่ส่งกำลังใจมาให้น้องเพลง

นี่เป็นไอดอลของเด็กหลายคนที่มาในรายการเรา
ขนาดน้องน้ำเพชรเป็นคนใต้นะเนี่ย

ช่วงหน้าเปิดศึกยกที่สี่ครับผม
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน
ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป

ร้องเพลงสิครับท่าน ผม

ผมบอกแล้วว่าความสามารถไม่ได้มาเล่นแน่

จะนำบทเพลงเรียกพี่ได้ไหม

ของเสรีรุ่งสว่างนะครับ

มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องน้ำเพชร
ในเพลงเรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหม
และพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
ถ้าเรียกอา ลดมาห้าพัน
เรียกลุงเลิกกัน
ไม่ให้สักพันแน่นอน
ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อ

ขอบตามันย้อย

เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อน

กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
เกิดนานไปนิด
หัวใจยังหนุ่มกระชวยกระชุ่ม

อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน
ท่านยมมาบาล
จะให้ไปไหนก็ไป
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย
คนหนุ่มเรือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวาย
แทบหมดความหมายของชายชาตรี
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย
คนหนุ่มเรือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวาย
แทบหมดความหมายของชายชา
ตรี ขอบคุณครับ

เขาไปยักษิ้วหลิวตาตรงนู้นเป็นไงบ้างลูก
เห็นนะแหมไม่หันไปที่อื่นเลยนะเราน้ำเพชร
หันไปเจาะจงเลยนะกับน้องเพลงเลย

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องมาฟังคณะกรรมการนะคะ

เวลาเด็กที่กำลังแตกหนุ่มมันจะดันไม่ถึง

ท่อนที่แบบว่ามันต้องแบบว่าขึ้นสูงมันไม่แตะไง
มันแตะเพราะดันไม่ถึงอะไรอย่างนี้เราเข้าใจเลย

หนึ่งเสียงดีหล่อและลูกองค์ลูกเอื้อน

เอาเถอะเดี๋ยวไว้รอเสียงเข้าที่เมื่อไหร่นะ
น่าจับตามองคนนึงเลย
เพลงนี้น้ำเพชรทำได้ดีมากเลยลูกจ๋าครับเก่งครับ ขอบคุณครับพี่ตั๊กพี่โตครับเป็นไงครับ
พี่ไม่ติดเลยเรื่องเรื่องเสียงที่แตกแล้วมันอาจจะแบบบี้บี้นิดๆของน้ำเพชรอะพี่ไม่ติดเลย
พี่จะชมด้วยซ้ำว่าเพลงนี้พี่ว่าน้ำเพชรร้องได้ดีออก
พี่ว่าลูกดึงลูกอ้อนลูกอะไรเงี้ยมันมีเสน่ห์ในแบบของน้ำเพชรเอง
และที่ยากเนี่ยคือลูกเอื้อนแล้วก็เวลาดนตรีมันมีการหยุดจังหวะหลายครั้งมากเลย
พี่ก็ต้องนั่งลุ้นว่าจะเข้าถูกไหมแล้วก็เข้าถูก
ไปนิด พี่ว่าตรงเนี้ยดีมากน้ำเพชรน้ำเพชรเป็นอย่างที่พี่ตั๊กบอกเลยน้ำเพชร
มีของในตัวอยู่แล้ว และพี่ว่ามี character ที่ชัดด้วย
มันรอเวลาให้มันสุกแล้วก็ออกมาอย่างสวยงามแค่นั้นครับ
แต่วันนี้พี่ชอบนะพี่พี่ชอบมากเลยดีมากครับ

เกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้อีกแล้วนะฮะ อย่างที่บอกกันนะครับ
หนักเบาสั้นยาวดึงจังหวะมาได้ครบเลย
คือพร้อมที่จะเป็นนักร้องที่เป็นมืออาชีพได้เลยนะ
เหลือรอเวลาอย่างเดียวตอนนี้น้ำเพชรรอน้ำเสียงของตัวเองที่กำลังจะกลับมาแล้วกัน
มีทางแก้ครับ ไปซ้อมสนุกเยอะๆ

เพลงสิครับท่าน ผมไปออกกำลังกาย

นะฮะออกกำลังกายเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันกลับมาเอง
แต่ลูกเอื้อนเนี่ยบอกได้เลยเป็นเอกลักษณ์เลยนะเก็บไว้นะเก็บไว้นะ

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ

ก็เครียดไงเขาร้องดี
ไม่เป็นไรทีมเราคะแนนนำ

เกิดนานไปนิด
น้องน้ำเพชรใช้เพลงของศิลปินรุ่นใหญ่
มาเปิดศึกในยกนี้ไปก่อน
ทำได้ดีมีคำชมแบบนี้
น้องเพลงที่เป็นคนใต้เหมือนกัน

ช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร
ฉันฝันไปเองทั้งเพ
พอเธอพอยิ่งฟื้นไปต่อยิ่งเสียใจ

เกิดนานไป
นิดหัว

ช่วยกระชุ่มชะกัน
วันนี้น้องเพลงนะครับ

เธอไม่เคยโรศึกอะไร

นานเท่าไร
ที่ฉันต้องขอ

ที่ความห่วงหา ไม่
มีค่าอะไร
หรือว่าฉันดีไม่พอหรือเป็นเพราะเธอรอใคร
ทำไม ทำไมไม่รักกันบ้าง
สิ่งที่เธอให้คืนกลับมาก็มีแค่ความว่างเปล่า
อยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา ใกล้กันเหมือนยิ่งห่าง
และสุดท้ายคือต้องยอม บอกใจให้ยอมปล่อยวาง
เพราะฉันเหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน
ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ
พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ
คนไม่รักก็คือไม่รัก ไม่เคยเปลี่ยนมารักกัน
รอเฝ้ารอยิ่งรอยิ่งนานฉันมันก็ไม่ไหว
คนที่รักเธอข้างเดียวรู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ
หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่มเท เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล
ความรักฉันเหมือนกับฝน
ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ
พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสี
ยใจ

เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล

กับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ
พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ
พอเธอพอยิ่งรักเธอต่อยิ่งเสียใจ
ฝนตกในทะเลนะครับพี่หอย

เยอะแบบคือมาเมื่อไหร่ก็ได้อะ

มาปั๊บมันมันดูโอเคมากเลยอะ ครับ
มันเพราะคือสองทีมใน
ในในซีซั่นเนี้ยผมบอกเลย

ก็คงหนักใจแต่ต้องบอกว่าภูมิใจ

ครับขอบคุณฮะ ขอบคุณพี่หอยครับ
โตเป็นไงครับ โอ้เพลงรู้สึกว่า รู้สึกว่าเพลง

ค่ะ พอเธอพอ

ยิ่งเสียใจ
โอ้โห

ตั้งแต่ท่อนแรก

ริงสองคนนี้

ยาก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้

ซ่า พี่แซค

คุณสองคน โอ้ประทับใจ

ดีครับ เชียบ เอาละ

บ

มพู รอบที่

คือทีม คือ
หนูรู้ตัวใช่

เย่ แล้ว

นะครับ เอาละและ

หนึ่งคะแนน ส่วน

น้องเพลงล่ะ

บ้างคะในยกนี้
รู้สึก ภูมิใจ

ค่ะ อ่า มันต้อง

โล่งขึ้นเยอะเลยค่ะ นะคะนะ

ซ่า

นะครับ อย่าง

อีก เจีย การ

ในยกที่ห้าของร้องได้ยกกำลังซ่า
ปลาอะไรเอ่ยน่ารักที่สุดคะ

ไม่ใช่ค่ะ ปรากฏว่าเป็นกรรมการทุกๆท่านค่ะ
ปลาอะไรเอ่ยยาวที่สุดคะ
ปาเจราจาริยาหอนเต คุณุ โอ้โหเอาตะเพาะเลยลูกเออเดี๋ยวเอา
เพลงนี้ประกวดเลยลูกเอาเพลงนี้ประกวด พี่โตหล่อไหม หล่อค่ะ เมื่อกี้เจอกันยังเรียกพี่ไอซ์อยู่เลยครับแอล เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
ไหว้สากรคนดี
ของอาย
ไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อ